หนุ่มดวงสวยขับรถใต้สะพานที่กำลังก่อสร้าง
เจอน้ำพร้อมหินร่วงลงมาโดนรถ

ครับ โอ้โห ค่อยไล่ภาพไป
ค่อยดูไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเย็น

เจ้าของรถคันนี้เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ขับรถจากที่ทำงานแถวนิคมบางชัน

ต้องผ่านแยกบางกะปิเป็นประจำ
ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการรื้อถอน
ตรงเกาะกลางมีการกั้นเขตก่อสร้าง
เคยผ่านมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไร
แต่เมื่อวานฝนตกหนักก็เลยทำให้มีน้ำฝนสะสมตกลงมาจากรอยต่อของตัวสะพาน
ซึ่งเป็นจังหวะพอดีที่รถของเขาไปจอดอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกก็เห็นว่าน้ำที่ตกใส่เนี่ยมันเสียงดัง
เสียงดังผิดปกติหรือว่ามีเศษหินเศษอิดอะไรปนมาด้วยหรือเปล่านะคะ
กระทั่งตอนที่หักรถหลบเนี่ยมาติดไฟแดงข้างหน้า
สังเกตเห็นรอยร้าวบนกระจก จนมาพบเศษหิน เศษหินจำนวนมาก
ใช่ค่ะ แต่เมื่อกี้เห็นจริงๆนะตอนน้ำมันตกลงมาเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดในกล้อง เออ เห็นจริง สังเกตดีๆ นี่ไง
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัย
สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นนะคะ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตบอกว่าไปแจ้งความเลย
เพื่อให้บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ออกมารับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายต่างๆนะคะ ครับ
ไม่รู้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีเป็นแบบผมไหม
เวลาขับรถเดี๋ยวนี้นะพอเห็น ข่าวแบบนี้ ค่ะ
เราจะไม่ค่อยกล้าไปขับอยู่ใต้อะไรที่มันก่อสร้างอยู่
หรือไม่ก็ใต้สะพานใต้ทางด่วนอะไรแบบนี้ละ

คือตอนนี้วิตกจริตไปหมดเลยค่ะ